นี้นะคะที่บอกมาก็คือ

สีขาว
ต่อว่า จาก

คือเราอยากจะออกมาพูดความจริง
ไม่ อืม

คุณพ่อเป็น ครับผมเป็นผู้จัดการน้องนะฮะแล้วก็ดูแล
ก็จริงๆแล้วหญิงขอเริ่มเลยแล้วแล้วกันนะคะ ก็

คบกันได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ก็ตามที่แจ็คบอกเลยก็คือเราเจอกันผ่าน เฟซบุ๊ก อืม
ก็มีพ่อสื่อติดต่อให้หลังจากนั้นเราก็ได้พัฒนาความสัมพันธ์นะคะ
ว่าเป็นแฟนกันแล้วก็ได้คบกันโดยที่ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายรับรู้
แล้วก็มีประเด็นที่คนสงสัยว่า
โพสต์ถามหาความแมนทำให้คนตีโจทย์กันไปว่า ท้องหรือเปล่า
อันนี้ค่ะน้องก็อยากจะออกมาพูดว่าน้องไม่ได้โพสต์เพื่อจะหมายความอย่างนั้น
มันมีที่มาที่ไปว่าทำไมน้องถึงโพสต์ว่า ไม่แมน
เนื่องจากน้องติดต่อไม่ได้ แล้วก็ติดต่อแซคไม่ได้ประมาณสองเดือนนะคะ
ก็อย่างที่แซคพูดเขาก็พูดความจริงนะคะว่าเขาเขาเขาไม่รักอะไร
ค่ะ น้องก็เลยอันนี้ก็เป็นอีกที่มาหนึ่งที่ไปมีคลิปที่น้องไปตามหาเขาที่ห้างแถวแจ้งวัฒนะนะคะ
ไปตามหาเขาทำไม ไปทำลายงานเขาไปทำลายชื่อเสียงเขาในงาน
ทำไมไม่มีอะไรไม่ออกมาคุยกันเอง อันนี้คือสิ่งที่น้องโดนนะคะ
พอหลังจากนั้นนะคะคลิปเนี้ยก็ถูกแชร์ออกไปเยอะมาก
น้องก็ส่งคลิปที่เป็นคลิปสด

โดนว่าโดยบางคนที่แบบไม่รู้จักหรือบางคนก็บอกว่ารู้จักดี
คนนี้เป็นแบบเนี่ยเหมือนอยากดังอยากจะเกาะกระแสแซค
เราน่าจะออกมาตั้งแต่ตอนเป็นแฟนกัน
อาจจะแบบปล่อยคลิปหรือว่าอะไรก็ได้
นะคะ ที่ทางเราไม่คิดที่จะเลือกทำเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีการตกลงคุยกันว่า
สมเขาอยากให้น้องเนี่ยได้คบกับคนที่คิดว่าเหมาะ
สมกันแบบนี้นะฮะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยทำให้ที่เขาออกมา
เป็นประเด็นพูดที่ว่าเราเรียกเงินสองล้านตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องจริง
จริงๆเนี่ยเราน้องเนี่ยเสียโอกาสหลายๆอย่างจากการที่คบกับเขานะฮะ เอ่อตอน
อยู่ด้วยกันเขาก็ไม่อยากให้น้องไปทำงาน
อยากให้น้องอยู่กับเขาเหมือนประมาณ puppy หรือคนรักกันนะฮะ
ผมก็เข้าใจนะแต่ผมในฐานะคนดูแลงานก็โกรธเขา
แล้วก็มีรายการอะไรต่างๆที่ติดต่อเข้ามาเกี่ยวกับงานของน้อง
ทำให้ตรงเนี้ยน้องก็เสียโอกาสไปนี่คือประเด็นที่เขามาบอกเราสองล้านเนี่ย
จริงแล้วเราไม่ได้ไปเรียกเงินนะครับ แล้วสองล้านมัน
เดี๋ยวขออนุญาต พูดต่อก่อนนะคะ แล้วก็พอหลังจาก
ล้านนะคะ เรื่องท้องหรือไม่ท้อง เรื่องเอ่อ แชทที่เห็นของแซคว่า
เออที่แซคเห็นแล้วบอกว่ารับไม่ได้เลยที่บอ กว่าแซค สกปรก นะคะ มันเป็นใครเนี่ยไม่ใช่
แล้วก็มีการเรียกร้องของถ้าไม่ให้จะไปคบผู้ชายคนใหม่ แล้วก็มี หนี้สินที่หยิบยืมกัน
นะคะ แล้วก็เรื่องการฟ้องร้องวันนี้ก็จะมาพูดประเด็นพวกนี้
ให้พี่ๆถามได้ค่ะ อันนี้คือจบใช่ไหมครับ เอาไม่งั้นเริ่มถามจากมินดาก่อน
เราเลิกกับแซคเพราะว่าอะไร เออ ต้องถามว่าเขาอะเลิกกับหนูเพราะอะไรดีกว่าค่ะ
ซึ่งเขาบอกเราว่าเขาเชื่อกับเราเพราะอะไรคะที่เขาให้เหตุผล
ไปด้วยกันไม่ได้ค่ะ ซึ่งมันนานแค่ไหนแล้วอะคะ ก็
ตามแชทที่ลงเลยคือวันที่สามกรกฎาคมใช่ไหมคะวันที่แปด
กฎาเขาก็ บอกเราแบบนั้น สองเดือนเขาบอกว่าเลิกกับเราเพราะว่า
ไม่มีเวลาให้ เราต้องการเรียกร้องเวลาต้องการให้เขาอยู่กับเราตลอดเวลา
แต่เขาก็มีเวลาให้ อันนั้นเขาไม่ได้พูดต่อหน้าค่ะ แต่ว่าในแชทที่เขาไลน์มาก็คือบอกแค่ว่าไปด้วยกันไม่ได้ ตอนนั้นได้ถามเลยไหมคะว่านี่คือการบอกเลิกกันหรือเปล่าหรือว่ายังไง ถามค่ะว่า ไปด้วยกันไม่ได้แล้วยัง
รักกันอยู่หรือเปล่า เขาบอกว่ายังรัก แต่ว่ามันไปด้วยกันไม่ได้จริงๆ
เราก็ถามว่าหรือว่าเพราะเขามีคนอื่นเขาบอกเขาไม่มีใครแต่ว่า คือมันไปด้วยกันไม่ได้จริงๆค่ะมันไม่ได้มีเหตุผล ความรู้สึกของเราเราคิดว่ามันไปด้วยกันไม่ได้แบบที่เขาบอกไหม สำหรับ
กันว่าเฮ้ยมันมีได้ไงเราเรามีการ recheck น้องแล้ว
ก็คืออันนี้ค่ะมีมีคนส่งมาให้นะคะ ก็สวัสดีครับเห็นข่าวนี้หรือยัง
แล้วก็หรือว่าลายไม่เบาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้แซกเลิก อันเนี้ยขอ
ยืนยันนะคะว่าเราไม่มีส่วนรู้เห็น ไม่มีกลุ่มลับอะไรทั้งนั้น มีแต่กลุ่มงานที่เอาไว้คุยงาน
นะคะ เนี่ยค่ะ เราเห็นพร้อมพร้อม

มีเพจที่บอกว่าเอ่อเขาโดนโดนจากแฟนคลับมา มาทำให้เป็นกระแส เนี่ยค่ะ
ไม่งั้นให้มินดาเคลียร์แชทก่อน แชทที่บอกว่ามีคนส่งให้เราคือเป็นแชทยังไงอะคะ อะ
ก็คือ มันมีแชท แชทของใคร แชทมือที่สาม
ของผู้หญิงที่ทักเข้ามาหา
หืม
คือทางแฟนคลับของเขาอะฮะทางแถวด้านนั้นน่ะ ตีประเด็นกัน อะ อะก็คือเป็นแชทที่ว่ามีผู้หญิงส่ง อะเดี๋ยวทีละคนครับทีละคนครับ
ทำนองว่ามีมือที่สาม ทำให้เราเข้าใจว่าเขาน่าจะมีคน
ของเขา รบรบ รบกวนอ่านให้รบกวนอ่านนะคะมันรายละเอียดมันว่าไงมั้ง

พี่หญิงก็ตอบว่าคิดถึงเหมือนกันจ้ารักมากด้วย
คือระหว่างที่คบกันเรามีระแคะระคายไหมคะว่า

ก็ เราเห็นในแชทอะค่ะ

ผู้หญิงก็ตอบว่า มหานิรันดร์ค่ะ

เห็นประมาณช่วง เดือนมิถุนายนค่ะ
คือยังไม่ยังไม่ได้บอกเลิก ยัง
บอกเลิกแล้วหลังจากที่เห็นนี้เราก็มีการทะเลาะกัน มาตลอด
ซึ่งตอนนั้นเขาบอกว่าผู้หญิงคนในแชทเป็นใครอะ

ก็คุยตามปกติ
แล้วหลังจากเราเห็นแชทนี้เราก็เห็นเขาคุยแบบเนี้ย
อยู่เรื่อยแต่เราก็เชื่อ

ก็มีคนรอบตัวของเขา
ก็คือพยายามจะบอกเราว่า
ในสิ่งที่เราสงสัยอะว่าเขามีคนอื่นอะ
เขามีจริงๆ
ก็คือระหว่างนี้ก็มีคนส่ง

แล้วตอนนั้นพอเรารู้ว่าเขามีคนอื่นจริง
เราได้ถามเขาไหมว่าสรุปว่ามีจริงไหม
พยายามถามทุกวันถามตลอดค่ะ

แล้วคนอื่นเขาบอกว่า
มีหลักฐานอะไรว่าทำไมคนนั้นเป็นมือที่สาม

เนี่ยพี่จะบอกให้คิดอย่างหนึ่ง

ตัวจริงก็คือตัวจริงสุดท้ายก็ต้องกลับบ้าน

คือเราอะจะทนได้เหรอ
ถ้าเราจะอยู่แบบเป็นตัวจริงเพื่อรอให้เขากลับบ้าน แปลว่า

เป็นสาเหตุของการทะเลาะกันที่แซคบอกว่าทะเลาะกันอยู่เรื่อยๆอะค่ะ แต่
คือที่เลิกกันจริง ๆ ก็คือเข้ากันไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ใช่ว่าจับได้ว่ามีคนอื่น
ค่ะ ค่ะคือ ทั้งทั้งสองอย่างอะค่ะ
แต่เขาไม่ได้ยอมรับว่า ว่าเขามี อ่า เขามี
ค่ะ อย่างผู้จัดการส่วนตัวบอกว่าพี่ถามแป๊บนึง
มีคนบอกว่าเออไม่อยากให้คบกัน ครับ
แล้วทำไมมินดาถึงลบคะ
เรื่องของความรักมันเป็นเรื่องของคนสอง

อะไร หนูเชื่อใน หัวใจของหนู ตอนนั้นทางผู้จัดการได้มีห้ามหรืออะไรไหมคะในเมื่อเราก็ไม่อยาก ก็
ถึงขนาดออกกฎห้ามเลยด้วยซ้ำไป
เฮ้ยถ้าคบกับคนนี้นะเดี๋ยวพ่อแบนนะ

ทางบ้านเขาก็เริ่มเริ่มรับรู้ด้วยเราก็เลย

โอเคเราก็ยอมนะฮะ

ท้ายพอน้องเขามาร้องไห้คุณพ่อครับ

เฮ้ยเออคนรักกันใช่
ก็จนมาถึงวันนี้ครับ อย่างตอนคบกันได้คุยกับแซคไหมว่าเราต้องทำตัว
ห้ามเป็นข่าวห้ามออกสื่อห้ามพูดถึงเขาหรืออะไรยังไงมีข้อตกลงยังไง
มีข้อตกลงกันก็คือ แซคบอกแล้วว่าแซค
จะไม่บอกนักข่าวจะไม่บอกสื่อว่ามีแฟนแต่
ที่ไม่ใช่นักข่าว
ก็คือส่วนใหญ่เราปูนะคะ อันนี้แชะ
ทำไมเนี่ย แล้วอะไรที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เรา
โพสต์ว่าเขาไม่แมนจนจนเรื่องมันบานปลายมาถึงขนาดเนี้ย
ค่ะเดี๋ยวหนูขออ่านตรงนี้ก่อนเนาะ
นะคะ
นาจะให้พี่ถ่ายรูปตอนนอนกับแซ็คมาให้ดูเลยไหม
แต่ว่าตอนนี้เราไม่มีหลักฐานอะไร
ก็คือนี่แหละค่ะเป็นสาเหตุที่ทำให้เรา

เงียบเราก็เลย โอเคที่จะไป ที่งาน
ไปที่งานเพราะว่าเราอยากฟังความจริงจากปากเขาค่ะ
อะไม่งั้นเรามาพอเรามาถึงงานเสร็จทำไมเราถึงบอกตรงนั้นว่าเราท้อง
เป็นคนพูดไหมคะ ไม่ได้พูดค่ะ

ไม่ได้ท้องและไม่ได้พูดค่ะ

อยู่แล้วค่ะ ผมไม่ได้บอก ทีละคนทีละคนครับแป๊บนึงครับเดี๋ยวแกะลำบากครับ แกะลำบาก ที่ แกะ เอามีการ
ค่ะหนูไม่ได้พูดว่าท้องค่ะ แล้วหนูก็ไม่รู้ด้วยว่าใครพูดว่าท้อง
ถ้าทางนั้นมีคลิปก็ให้เขาเอาคลิปออกมานะคะ
กล้ายืนยันตรงนี้เลยว่า หนูไม่ได้พูดค่ะ

เพราะว่าเราตะโกนกลางวงที่ไก่บอกว่าอย่าทำคนท้อง
เขาอาจจะเข้าใจผิดหรือได้ยินคน
อื่นก็ได้แต่หนูไม่ได้พูดค่ะไม่ได้พูดแน่นอน
วีนายืนยันแล้วคนที่ไปกับเราเขาพูดไหม

แล้วทำไมวันนั้นตัดสินใจถึงไปเรียกร้องตรงกลางห้างขนาดนั้น

ก็คือ เราเห็นเขาไปโชว์ตัวเราก็จะเข้าไปหา
แต่เรายังไม่ทันได้ถึงตัวเขาเลยไงคะ
ถูกกาดกันออกไปแล้ว
หลังจากนั้นได้คุยกันไหมคะตอนที่เกิดเรื่องดึงกันอะไรเงี้ย เขาก็ไม่คุไม่ได้คุยค่ะ

กันแล้วเราก็เลยตัดสินใจโพสต์
สุดหนทางแล้วจริงๆ

การที่จะยังอยากจะคุยกับเขาอยู่
เขาขาดการติดต่อกับเราเราจับได้ว่าเขามีคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
หนู

เราเจออย่างนี้อย่างนี้ แล้ว
แม่หนูก็บอกหนูตลอดว่า ถ้าเรารักเขา เราต้องให้เกียรติ
เขา เราต้องเชื่อในสิ่งที่ คนของเราพูด แม่ก็บอกมาตลอดค่ะ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยน้องเขาแค่จริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของว่าเลิกหรือไม่เลิกเขาไม่ได้ซีเรียสนะคะ

เราอย่าไปเชื่อคนอื่นเพราะว่าการใส่ร้ายมันมีได้
โดยเฉพาะคนที่อยู่ในวงการนะคะ
น้องก็เลยจะยึดถือแต่ว่าเขาอยากได้ยินจากปากแซคแค่นั้นเอง
แล้ววันนี้แซคเดินมาบอกว่าเราเลิกกันโดยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่เนี่ย

เขาไม่อยากเลิกกันเพราะความเข้าใจผิดที่มีคนอื่นมาใส่ร้ายแค่นั้นเอง
จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของคนสองคน
จริงๆแล้วนะถ้าแซคออกมาแล้วมาคุยกับน้องมันจะจบแค่นั้น
โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องมาตั้งโต๊ะแถลงข่าว

เพราะว่าตอนที่เขาคบกันเนี่ยเขาคบแค่สองคน
แล้วถามว่าคบกันโดยที่ทางบ้านรับรู้ไหมทางบ้านรับรู้ค่ะนะคะ
คือเพียงแต่บอกแม่เขาว่าแซ็คเนี่ยยืมเงินอะไรบ้าง

เนื่องจากหนึ่งโดนแบนงานจากคุณพ่อ
ยอมทิ้งงานที่จะไปอยู่กับ อ่าแซคเนี่ย
งานที่เขาเสียไปน่ะเสียอะไรบ้าง
แสดงให้เขาเห็นว่าหนูน่ะรักลูกแม่จริงนะ
ใช่แล้วเราจริงใจจริงใจและจริงจัง
ตามที่แซคเคยบอกกับน้องว่าเราจะต้องมีการแต่งงาน
ค่าเสียเวลาของตัวเนี่ยตัวเอาไปรวมกับค่าสินสอด
ซึ่งจริงๆแม่บอกเลยว่าแม่บอกลูกเสมอว่า
วันนี้เรารักใครคบใครแม่ไม่เคยมองในเรื่องของฐานะทางการเงิน
นะคะแม่บอกเลยว่าขอให้ผู้ชายคนนั้นเป็นคนที่ดี

เพราะตระกูลเราครอบครัวเราเนี่ยเป็นครอบครัวที่ทำมาหากิน
เราเชื่อว่าเราช่วยกันสร้างครอบครัวช่วยกันทำมาหากินเนี่ยเรา
โดยที่ว่าเราไม่จำเป็นต้องไปเอาเงินสองล้านสองแสนของใคร
ตรงนี้แม่ยืนยันเลยว่าไม่มีเรื่องนี้
เพราะว่าเราก็รู้นะคะรองโจ๊กแจ็คเนี่ยเขาไปหาที่บ้าน
ครอบครัวเรารู้กันว่าครอบครัวของบ้านแซคน่ะเป็นยังไง

คือตรงนี้เนี่ยให้นักข่าวไปคุยเอาเองแล้วกัน
นะคะว่าครอบครัวเขาเป็นยังไง โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปเรียกเงินสองล้านสองจากคุณ

ดาวันนั้นตัดสินใจที่จะ inbox ไปหาแม่น่ะ
เพราะอะไรครับและถึงพิมพ์ ตัวเงินไปด้วยเพราะเหตุใด
พอเขา inbox เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาต หนูเล่าไปค่ะหนูเล่าเลย เล่าเลยเล่าเลย ไม่คือหนู ที่หนูพยายามติดต่อแซค
คุยกันสองสามวันคุยกันทีไม่แชทบ้างก็โทรศัพท์คุ
บ้างเพราะว่าหนูก็ฝากบอกทางแม่ว่าแม่ ถ้าแม่ได้ คุยกับแซคช่วยบอกให้แซ
ว่าหนูมีเรื่องที่จะต้องคุยต้องเคลียร์กับแซคจริงๆ
แม่ก็บอกว่าจ้าเดี๋ยวแม่จะบอกให้
ก็คือเหมือนแม่ก็บอกแซคไปหลายครั้งแล้ว
แต่ เขาก็ยังเงียบอยู่เขาก็บอกกับแม่เขา
ประมาณว่าเดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวเขาจะติดต่อ
ซึ่งทางเราก็รอรอรอรอมานานมาก
จนวันที่แซคกำลังจะไปยุโรปอะ
ก็คือไปต่างประเทศครั้งล่าสุด
เรื่องที่ว่าได้ยืมเงินมินดาไปเท่าไหร่
แม่ก็เลยถาม แชร์ถามหน่อยนะคะว่า
เงินที่แจ็คยืมลินดาเท่าไหร่แม่
คุยให้ หนูก็เลยบอกว่าแม่ได้คุยกับแซคแล้วเหรอ
บ้าง แล้วแซ็คได้บอกแม่ไหมว่าเขาจะติดต่อกลับมา
นี้แล้วก่อนที่จะเข้าประเด็น ไอ้เงินตรง
แล้วมีนาบอกว่าเรื่องเงินเนี่ยมันไม่สำคัญ

เข้าใจน้องผิดว่าน้องเนี่ยกลายเป็นไปเรียกร้องเงิน เรียกร้องค่าเสียเวลาไปเรียก
ก็คือ เอ่อเป็นผู้หญิงหน้าเงินนะคะประเด็น

ตัดออกไปเลยน้องไม่ได้เรียกร้องเรื่องเงิน นะคะ
ใช่ จำนวนเงินใช่ค่ะ ที่เราเรียกไปขอโทษนะคะ คือแบบคนก็จะมองว่าค่า
ต่างของเราเยอะขนาด ใช่แต่ถ้ามองมุมกลับกันคนทำไมไม่มองว่า

เพราะว่ามันไม่ได้สำคัญที่เงินมันสำคัญที่ใจ
เดี๋ยวเอาแชทน้องอะค่ะเอาไปดูรายละเอียดทั้งหมดเลย

คืออะไร คืออยากอธิบายให้แม่เขาเข้าใจแค่นี้เองว่า
ที่เราทุ่มเทคือใจเราเต็ม
แต่พอถัดมาอีกเดือนนึงเราก็มีไปลดราคา
ห้าหมื่นก็จบ อันนี้อันนี้ไม่มี ค่ะ ไม่รู้ด้วย ว่ามาจาก จริงๆ ไม่รู้ ว่ามาจากไหนนะฮะอันนั้นไม่ใช่แชทของน้องแล้วค่ะ
เพราะว่าอันนี้แชทจริงคือหนูไม่ได้ลบคุยกับแม่
มีวันที่มีอะไรตลอดที่คุยกันมาตลอดนะคะ
ไม่ได้มีไปลดเหลือห้าหมื่นหรืออะไรค่ะ

ไม่มี คือห้าหมื่นหนูบอกว่ามี
ห้าหมื่นแต่ไม่ได้มีการแจ้งรายละเอียดและไม่ได้ออกมาจากแชทของเราค่ะ บอกแค่ว่า

มาจากการที่แซคมายืมเงินน้องครั้งละพันสองพันสามพัน
มีแซคยืมบ้างน้องของแซคยืมบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น อ่าแจ็คไม่อยู่โอนให้แม่อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
น้องก็รวมๆไปว่าเออเนี่ยค่ะประมาณก้อนเนี้ยห้าหมื่น
แล้วก็มีต่อว่าน้องบอกว่าแล้วแต่แม่ก็แล้วกันค่ะ
แม่จะโอนมาเท่าไหร่แม่ก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวแม่จะโอนให้หนึ่งหมื่นบาท
นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยน้องก็ยังไม่ได้เงินจำนวนนี้คืน
แล้ววันนั้นที่แซคแถลงข่าวอะค่ะ แซคบอกว่าคืนแล้ว อันเนี้ยเออบอกว่าคืนละหมื่น หนึ่ง อันนี้เป็นเงิน
ก็เป็นเงินค่าน้ำมันรถตู้
รถตู้ที่แซคบอกให้มินดาเนี่ยโอนให้กับพี่คนขับรถตู้โดยตรง
ไม่เกี่ยวกับเงินจำนวนที่ยืมกันครั้งละพันสองพัน
อะสรุปคือห้าหมื่นมันมีจริงไหมน่ะ มี
ค่ะ ไม่หมายถึงไอ้แปดหมื่นห้าหมื่นไม่มี เมื่อกี้บอกไม่มี
แต่เราไม่ได้พูดว่าเราจะทวง แต่ว่าเขาอะมีถือว่าเราให้เงินเขาไปแต่เราไม่ใช่จริง เราไม่ได้ไปทวงเขาแต่เราไม่ได้ไปทวง หนูพิมพ์แค่เนี้ยค่ะ เกือบห้าหมื่นเกือบ

ให้หมดให้พูดความจริงดีกว่าพูดให้มันจบวัน

คือทางนู้นจะออกมาพูดพูดเลยแล้วหลักฐานเอาออกมาให้จบ
แล้วก็เอาออกมาให้มันหมดอย่างเราเรามีหลักฐานทั้งหมด
เราก็ต้องการที่จะออกมาปกป้องศักดิ์ศรีลูกของเราเหมือนกัน

พูดอะไรมาเราก็เจ็บอยู่แล้ว วันนี้เราเอาหน้าเรามาหมด
มานั่งแก้ผ้าให้คนอื่นดูอะค่ะว่าลูกเราไปนอนกับผู้ชายเหรอ
เราไปเสียตัวให้แจ๊คเสียตัวไม่พอเสียเงินอีกต่างหาก
สังคมประณามว่าลูกเราโง่แต่ถามว่าคนเราทำไปจากความรู้สึกที่เรารักผู้ชายคนหนึ่งอะ
มันไม่ใช่เรื่องผิดถูกไหมคะแต่วันนี้สิ่งที่เอาไป
ผู้ชายกลับมองว่าเราเป็นฝ่ายผิดทั้งหมด
เราเรียกร้องเงินเพราะว่าเพราะมันจะมีประโยคว่าจ่ายมาก็จบเรื่องก็จบ
เป็นแชทที่เราไม่ทราบว่าทางแซกนะคะเขาได้มาได้ยังไง
แต่ทางบิดายืนยันว่าไม่ได้มีการเรียกร้องเงิน
และไม่มีการข่มขู่ว่า จ่ายแปดหมื่นเออจ่ายห้าหมื่นจบ
จ่ายแปดหมื่นจบทุกคนไม่มีคำนี้แน่นอนค่ะ
เพราะว่าเรื่องพวกนี้มันปิดกันไม่ได้นะคะ
ถ้าสมมติว่ามันมีจริงๆเขาเอามาเปิดเผยแล้วเป็นของจริง
ยังไงน้องก็เสียหายซึ่งไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยเขาเสียหายอยู่แล้ว
ค่ะ ไม่มีค่ะ
ก็คือสองล้านสองเนี่ยไม่มีแต่ห้าหมื่นเนี่ยให้เคลียร์มาถูกไหมคะ
โอเค อธิบายไป ที่ว่ามีดาวมีดาว
สองล้านสองนะคะ นะคะหนูบอกไปว่าแม่บอกว่ามินดาส่งเลขบัญชี
ให้แม่นะแม่จะโอนคืน แม่ก็ได้

นะแม่ หนูว่าแม่ให้เขามาเคลียร์กับหนูก่อนดีกว่าไหมคะ คือเขาบอกกับ

บอกอย่างนี้ แล้วหนูก็อธิบายไป
ก็คือจริงๆแล้วตัวหนูไม่ได้แบบมาต้องการเรียกร้อง

ออกมาเคลียร์กับหนูก่อน ออกมาคุยกับ ปัญหาที่ เราค้างคาใจ แล้วอะ เดี๋ยวนะคะ

สรุปมีไหมคะ อ่า ค่ะ

ใครอะคะ อันนี้คือ อะมันชื่อใครอะ

เอาออกมาว่าว่าหนูเรียกร้องเงิน

ได้ตอบพี่น้องสื่อถูก ถ้า
น้องอาจจะยังแบบยัง ยังฟุ้งอยู่
ก็หลังจากที่หญิงโพสต์คลิปอะค่ะ มันก็เริ่มมีเฟซที่เป็นแฟนคลับทั้งจีน
แล้วก็ปลอมออกมาต่อว่าน้องแล้วเรื่องมันก็เริ่มบานปลายขึ้นไปเรื่อย
จากแฟนคลับของมุกดาก็ออกมาโต้ตอบด้วย
พอแฟนคลับแซคมาพูดนี้ แฟนคลับมีนาก็พูดนี้
หรือว่าน้องเนี่ยบางทีอดทนไม่มากพอเขาก็ออกมาโต้ตอบ
เหมือนโต้ตอบกันไปโต้ตอบกันมาค่ะ
พอโต้ตอบกันไปโต้ตอบกันมาแล้วเนี่ยน้องก็เลยก็เลยบอกว่าเหมือนแบบ
ให้เก็บหลักฐานไว้เพื่อที่จะเอาไปฟ้อง
มันมีมันมีคำนี้ที่เคยพูดกันมา
เสร็จแล้วพอน้องฟ้องเนี่ยเราก็เข้าใจว่า
เฟซอวตารทั้งหลายที่มีเนี่ยเขาอาจจะกลัว
เขาก็เลยเปิดเฟซอวตารขึ้นมามีเพจขึ้นมาซึ่งเยอะมาก
ทั้งมีเอาชื่อมินดาไปใช้เป็นมินดามีสวนน้ำบ้าง
มินดาอีดำมินดาแบบทุกอย่าง
คือตอนนี้คือเราไม่รู้ว่าอะไรจริงอะไรปลอม
แต่ของจริงเนี่ยค่ะอยู่กับเรานะคะ
แล้วเราก็ได้เห็นบางบางแชทเนี่ยเราได้เห็นพร้อมๆกันกับพวกพี่ๆนักข่าวด้วยซ้ำ
ขึ้น ตอน

หยอดตาให้หน่อยเราแสบตา ซึ่งตอนนั้น

เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาฝากเพื่อนอีกคนนึงที่กำลังจะเข้ามา ซื้อมา
แต่สุดท้ายแล้วเพื่อนเขาก็บอกว่ามันไม่มี ทีนี้เราก็

รอไปจนสี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนก็ยังไม่ได้เราก็แบบ คือไหนละยาหยอดตาเมื่อไหร่จะได้คือเรา

อยากจะให้เขาอะไปกับเรา คืออันเนี้ยค่ะมันมัน
เราแบบแสบตาเดินไปซื้อของเองไม่ได้
เราอยู่กับแฟนเราก็อยากจะให้แฟนเนี่ยซื้อให้เราหน่อย
แต่ด้วยขณะนั้นเนี่ยแฟนเขาอาจจะติดภารกิจอะไรที่กำลังเพลิน
ก็เลยไม่ได้จนมันล่วงเลยเวลาไปจนถึงเที่ยงคืน

เฮ้ยเธอไปซื้อให้ฉันหรือยังฉันแสบตาคือน้องแสบตาจริงๆ
ถ้าน้องไม่ได้แสบตาแล้วอยู่ดีๆน้องไปให้แซกซื้อเนี่ย
เราก็จะต่อว่าน้องเหมือนกันว่าเฮ้ยคุณน่ะงี่เง่าเกินไปในมุมของผู้หญิง
เออเดินไปซื้อเองไม่ได้หรอเป็นง่อยหรออะไรอย่างเงี้ย
นี่คือที่มาของยาหยอดตามหากาพย์ยาหยอดตา
ถัดมาตอนอยู่ด้วยกันเราใช้เงินกันยังไง
ในเมื่อมินดาไม่มีรายได้ ใช่แต่ว่าแซ

คือต้องบอกเลยว่ารายได้จากวงการไม่ได้เยอะ
น้องมาทำงานเพื่อที่เป็น

ขอบอกเลยว่าน้องทำงานเริ่มต้นตั้งแต่สามร้อย
น้องก็บอกว่าน้องเอาเพราะว่าอะไรหักค่าข้าวค่า
ที่ต้องเปิดแอร์อยู่ห้องหักค่ารถแล้วเหลือสองร้อย
น้องบอกว่าน้องเป็นคนที่ขยัน
มันเป็นเนื่องจากใจรักของน้องเท่านั้นเอง
ตอนนั้นอยู่ด้วยกันเราใช้เงินกันยังไงบ้างครับใช้กระเป๋าเดียวกัน หรือว่า ส่วนมากเราเป็นคนจ่ายเหรอคะมีทาง

ไปก่อนทั้งหมดทุกรอบ แล้วเขาก็จะใช้คำว่า แม้กระทั่งฝากซื้อเสื้อผ้า
เขาไม่อยู่ แม่
อยู่ใช่ยืมก่อนโอนให้น้อง
กัน ค่ะคือเขาก็บอกว่า

เราก็ไม่ได้ไปซีเรียสอะไร
เพราะว่าเราอยู่ด้วยกันอะ

ก็พูดไปแบบนี้อ่า วันนั้นพี่ถาม
ทุกครั้งที่เขาแบบให้เราออกไปก่อน

เราก็จบทุกครั้งเลยเหรอว่า

แต่ที่จะจำได้ก็คือแบบ

ค่าน้ำมันรถซึ่งค่าน้ำมันรถอะไรนั้นเราก็ไม่ทราบ
ค่าเสื้อผ้าอะไรอย่างนั้นคือเราต้องเอาคืนอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
แต่ไอ้ที่ระหว่างอยู่ด้วยกันเนี่ย นางจ่ายก่อนให้เราจ่ายนู่นนี่นั่น
จริง ๆ แล้วถ้าเอามานับจริง ๆ จำไม่ได้หรอก
อย่างตอนที่เขาบอกว่าให้ไปคิดรวมเลยเป็นค่าสินสอด
ตอนนั้นเรามั่นใจจริงๆไหมว่านั่นคือสิ่งที่เขาพูดออกมาจากความรู้สึกจริงๆหรือเขาพูด
ให้มันผ่านเลยไปตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็เชื่อทุกคำที่
เขาบอกค่ะ
เป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะคะที่ รักใครก็รักด้วย หัวใจ
อ้าวแล้วก็
ก็ แม่หนูสอนมาตลอดว่า ผู้ชายอะ
จะแต่งงานกับผู้หญิงที่อดทนกับเขาที่สุด
หนูก็อดทนมาตลอด มัน
ไหนปะ

ใช้ชีวิตกับเขาแบบนี้

เขาบอกกับหนูตลอดว่า หมดสัญญาสามปี
เขาจะพากลับไปอยู่ที่บ้าน ไปใช้ชีวิตด้วยกัน
ลูกก็นั่งนั่งวันนอน
คืออันนี้ค่ะมันเป็นอารมณ์ผู้หญิงที่ เชื่อเชื่อเชื่อในตัวของคนรัก
หญิงเชื่อว่าหลายๆคนจะมีโมเมนต์นี้นะคะ
ฟังไปแล้วมันอาจจะเหมือนแบบคนโง่ที่ไปเชื่อแบบเชื่อคำไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า
แต่หญิงเชื่อว่าในชีวิตของทุกคนจะต้องมีโมเมนต์อย่างนี้
มันจะต้องมีผ่านเข้ามาครั้งหนึ่งที่แบบเราเชื่อในความรัก

ไม่ว่าใครจะเตือนหรือว่าต่อว่าหรือคัดค้าน
เขาก็เขาไม่ฟังจริงนะคะสำหรับน้อง
จนมาถึงวันนี้เราก็ยังรู้สึกว่าทำไมเราถึงปล่อยให้คนของเราเนี่ยถลำตัวไปจนขนาดนั้น
ทำให้สังคมกลายเป็นมองว่าเขาปล่อยเนื้อปล่อยตัว
ไม่รักนวลสงวนตัวไปอยู่กับผู้ชายก่อน
ไปเปย์เงินให้ผู้ชาย ไปทุ่มเท แล้วก็ไปเรียกร้องไปงี่เง่าไปงองแงใส่ผู้ชาย
ซึ่งเรื่องพวกนี้ค่ะมันมีที่มาที่ไป
แล้วก็ สังคมตอนนี้กำลังฟังความข้างเดียว ซึ่งมันเป็นความจริงนะที่แซคพูด
ไม่มีคำไหนที่เขาพูดไม่จริงเลย แต่มันเป็นความจริงที่มันพูดออกมาไม่หมด
ซึ่งบางทีอะเราอยากจะบอกว่าการที่คุณมาพูดเอาความดีเข้าตัว แล้วความชั่วโยนมาที่ผู้หญิงทั้งหมด
ไม่ว่าจะไปเรียกร้องกระเป๋า เอ่อมาเรียกร้องนู่นเรียกร้องนี่เรียกร้องค่าเสียเวลา
ถามว่าณวันนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยต่อให้คุณเอาเงินมาวางตรงนี้
พูดอะไรไม่ว่าจะบอกว่าให้เก็บเป็นความลับก่อนนะยังไม่เปิดเผยนะ
เขาก็ยอมเชื่อมาโดยตลอดเชื่อโดยสนิทใจเชื่อโดยไม่มีข้อแม้
แต่พอถึงวันที่มันมีข่าวออกมา
กลายเป็นคุณออกมาพูดว่าเฮ้ยที่คบกันไม่ได้เรื่องยาหยอดตาเข้ากันไม่ได้
มินดามาบอกว่าเขาสกปรก อันเนี้ยคาใจมากเลยที่บอกว่าสกปรกอะค่ะ
สกปรกเขาไม่ได้หมายถึงร่างกายสกปรก
ซึ่งแซคออกมาพูดว่าศิลปินสกปรกกันทุกคนหมายถึงอะไรไม่อาบน้ำอันนี้สกปรก
แต่คำว่าสกปรกจริงๆแล้วอะมันมีนัยยะยิ่งกว่านั้น
มันมีอะไรที่หลายคนไม่รู้แล้วน้องก็ไม่ได้ออกมาพูดเพราะน้องเขาก็อดทน
หญิงก็เลยต้องต้องออกมาพูดแทนน้องนะคะ ก็อยากให้พี่เข้าใจตรงนี้ว่า
ทำไมหญิงจะต้องแบบออกมาอยู่กับน้องเพราะบางที เขาเขาบูชาในเรื่องความรักมากเกินไป
เขามั่นใจมากเกินไปว่าผู้ชายคนนี้คือคนที่ใช่สำหรับเขา
แล้ววันนี้เขาก็ได้เห็นแล้วว่ามันมันไม่เหมือนอย่างที่เขาคิดอะมันไม่ได้แบบอยู่ในโลกสวย
ที่เขาเคยคิด วันนี้น้องโดนจากสังคมเยอะมาก
ไม่ว่าจะเป็นเงินสองล้านที่บอกทุกคนเข้าใจไปในทิศทางเดียวกันหมดเลย

เงินอยากได้เงิน ซึ่งมันถูกแล้วอะค่ะ
ทางแซคออกมาพูดพูดในสิ่งที่ดีเข้าตัวเอง

แต่ทุกคนจะมองอยู่ด้านดีด้านเดียวเท่านั้น

ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันยุติธรรมกับเราแล้วเหรอถ้าเรา

แม่นั่งดูอยู่ดูทุกเหตุการณ์
เราเป็นผู้ใหญ่เราไม่อยากลงไปยุ่งเรา

แต่ณวันนี้เข้าไปยุ่งธุรกิจพ่อเขา

ซึ่งในธุรกิจของเราไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ

ดูแล้วเนี่ยดูแล้วลักษณะคือ

คือตั้งหน้าตั้งตาที่จะออกมาด่ากันอย่าง
ค่ะ อันนี้ก็ขอเพิ่มเติม

ตั้งใจว่าจะต้องมาแบบห้ำหั่นกับแซค

ในเรื่องความจริงในสิ่งที่แซคบอก
แล้วคนสงสัย อันนี้เราก็มาแก้ต่างกันไป

น้องยังรักเขาอยู่ก็อย่างที่เห็น

ว่ากลับไปเหมือนเดิมไหม มันไม่สามารถเดิน

ซึ่งผู้ชายเขาออกมาแถลงข่าวก็น่าจะชัดเจน
เขาเลิก มีการทำใจ

เขาจะฟ้องหนูเหรอคะ ก็ หนูหนูว่าหนูไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะ ใช่ค่ะลูก
เราทำไปคือเรา เราไม่ได้อยากจะไป
ประจานเราไม่ได้อยากจะไปตั้งใจทำ

อยากรู้ว่า ที่ผ่านมา
ความรู้สึกของเรา มันคืออะไร ตอนนี้

มองตรง เขาอาจจะดูอยู่หรือเปล่า

อยากจะให้เขา เอาความจริงออกมาพูด
จริงๆอะเขาแค่คุยกับหนูสอง
ก็จบแล้ว ทำไมต้องให้
การแถลงข่าวอะไรใหญ่โตขนาด
อยากได้ยินคำว่าขอ

พร้อมนะ

เราคิดว่าเรื่องเนี้ยเรื่องของเรากับเขาณวันเนี้ยจะจบยังไง ก็ต้องจบตาม
ที่เขาบอก

ลงข่าววันนี้ก็คือถ้าเขาไม่ตอบ

เคลียร์ว่าเลิกกันนะคะ
มันกลายเป็นคนรอบตัวของเขา

มันก็เหมือนแบบเหมือนสาวไส้อะนะคะ ออกมาแฉน้องออกมาพูดเรื่องแซบพูดกันไปพูดกันมา โดยที่ตอนนี้เราไม่รู้ว่าอะไรคือความจริง
คุณมาเรียกกระแสให้เพจตัวเองหรือเปล่าคุณมาทำอะไรหรือเปล่า
ความจริงมันอยู่ที่คนสองคนเรื่องนี้เนี่ยมันจะไม่มีปัญหาใหญ่โตลุกลาม
ถ้าแซกมาพูดกับน้องเราก็เคลียร์กัน ตอนนี้นะคะมี มีคนที่โจมตีน้อง
ซึ่งเป็นคนรอบข้างแล้วก็โจมตีน้องมาโดยตลอดจริงๆเนี่ย หญิงมองดูอยู่ห่างๆแล้วรู้สึกว่าเรื่องนี้มันไร้สาระมันเป็นเรื่องเหมือนเด็กทะเลาะกันมันเป็นเรื่องของคนที่แบบเฮ้ยไม่เข้าใจกันแล้วแบบโกรธกัน แต่ที่วันนี้หญิงออกมาหญิงรู้สึกว่า เขาโดนกระทำจากคนรอบข้างนั่นก็คือ คนที่ที่ที่เขามีแบบแฮชแท็กทีมแซกอะไรเงี้ย
เราไม่มีเราไม่มีทีมอะไรทั้งนั้นนะคะ
แล้ววันนี้ถามว่าเราอยากจะไปฟ้องแซกไหมฟ้องผู้จัดการไหม
หรือว่าอยากจะไปตอบโต้อะไรไหม

ไม่ได้คิดจะออกมาตอบโต้อะไรเลย
แค่เราออกมาพูดในความจริงในสิ่งที่คนสงสัยและเข้าใจเราผิดนะคะ
ส่วนที่จะออกมาตอบโต้เนี่ย
และที่มีกระแสกันว่ามีการแต่งตั้งทนายนู่นนี่นั่น
เราแต่งตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะให้เขามาฟ้องร้อง

หรือว่าโจมตีทางธุรกิจของครอบครัวน้องนะคะ
ตรงนี้เนี่ยมีการดำเนินการจริง

ทนายนี่ก็เป็นที่ปรึกษาของของของของทางบ้านน้องอยู่แล้ว
ก็อย่างที่บอกว่าแชทนั้นเราฟังเหมือนกันที่บอกว่าเป็น
เราฟังเหมือนกันค่ะไม่มีค่ะ
ไม่มีการระบุตัวเลขอะไรแบบขนาดนั้นเลย

ยังไม่มีการ ใช้แบบจ่ายค่าใช้จ่าย
อันนี้ก็ต้องบอกว่าในฐานะที่แม่เป็นแม่

แล้วมาคุยกับน้องอะมันก็ควรจะจบไปตั้งนานแล้ว

แล้วพูดเอาดีเข้าตัวทั้งหมดเลย
นะคะแล้วโยนความผิดทั้งหมดมาให้ผู้หญิง

ถึงเราจะไม่โดนโยนความผิดมาเนี่ย

ยังไงเราก็เสียหายอยู่แล้วเพราะเราเป็นฝ่ายผู้หญิงนะคะ

เหมือนเรามานั่งประจานตัวเอง แม้กระทั่ง
นี้เราก็มาประจานตัวเอง แต่เราอยากจะออกมาพูดบ้างว่า

นะคะในสิ่งที่เราโดนพาดพิง

หรือว่าโดน รบกวนอะไรหลายอย่าง

ซึ่งแล้วมันเกินเลยไปแล้วมันเกินเลยจากตัวน้องนะคะเรา

แม่อย่างนี้ลูกสาวเรายังรักอยู่เขากลับมารักกันใหม่แม่จะยอมไหมครับ ไม่ยอมค่ะ

บอกเลยว่าหนึ่งสอนลูกเสมอว่าแม่อาจจะผิดเองที่สอนให้ลูกไปบูชาความรักมากเกินไป

เชื่อคำพูดของลูกมากเกินไป

เราอาจจะเลี้ยงลูกได้ไม่ดีพอ

แม่ดูดูเขามาตลอดในระยะที่เขาคบกัน

เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะกลับเป็นไปได้
ไม่ได้เพราะแม่บอกกับลูกเสมอว่า

เพราะแซ็คเนี่ยยังไม่สามารถที่จะจัดการจัดการตัวเขาเองได้เลย

เราต้องการปกป้องลูกเราแค่นั้นเอง

ความจริงอะมันยังมีอีกฝั่งหนึ่งนะคะ

ต้องบอกเลยว่าแม่ไม่เคยที่จะกระตือรือร้นไปเจอเขา

เรามีธุรกิจแซกไปหาที่บ้านเรารับไหว้

ถามว่ากระเป๋าทุกวันนี้ถ้าแซคซื้อมาให้

เพราะเราไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้เลยค่ะ
ยังอยู่ในกล่องเหมือนเดิม กระเป๋าที่ซื้อฝากแม่นะคะ

แม่จะบอกลูกเสมอว่าเงินที่เราหามาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงเรา

แม่ก็ไม่เอา แม่ก็คือนั่งลง

ล่าสุดมันดันมีแชทหลุดออกมาที่เป็นเหมือนวิดีโอ
คุยกับนักฟุตบอลคนหนึ่งอันนั้นอยากให้ชี้แจงเพราะหลายคน
เข้าใจว่าเอ๊ะมันเป็นประเด็นปัญหาหนึ่งหรือเปล่าที่ทำให้แซครับไม่ได้ คือ หนูก็
ก่อนหน้ารู้จักแซคหรือว่าหลังจากรู้จักแซคแล้ว รู้จักว่า
บอลค่ะ แต่ไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวเหมือนในที่บอก
มีวิดีโอคอลหากัน
ภาพเหมือนเป็นวิดีโอคอลคุยกันนั้นคือเป็นภาพจริงๆไหมคะหรือว่ามันเป็นภาพ
เราเคยวิดีโอคอลหา
เรารู้จักกับผู้ชายคนนี้ช่วงระยะเว
รู้จัก นานมากแล้วค่ะ
ก็คือรู้จักก่อนที่จะมาคบแซค ค่ะ

ไม่ได้สนิทกันค่ะ

แล้วเราไปดูบอลเราขอถ่ายรูปกับเขา อ๋อ

ไม่ค่ะ เขา เขา แสดงว่าเป็นการอาจจะเป็นการ discredit

พี่ ก็คือไม่เคยเกิด
เรื่องเรื่องแซคอะค่ะ

ส่วนเรื่องของแฟนคลับหรือใครที่ชื่นชอบฝ่ายไหนเนี่ย
เราเห็นกันมาหลายกรณีแล้วนะที่แบบ
เราก็ วันนี้ไม่ได้มาบอกว่าให้คุณเข้าข้าง
เราหรือไปเข้าข้างใคร แต่ก่อนที่คุณจะตัดสินใครหรือคุณจะใช้แบบ
แค่ความสนุกปากลงโลกโซเชียลอะบางทีมันอาจจะทำลายคนคนหนึ่งได้
ซึ่งเราไม่รู้ว่าคุณรู้ตรงนั้นหรือเปล่าหรือว่าคุณทำเพื่อความสนุกจริง
มันสะใจที่ได้ด่าคนอื่นสาดโคลนใส่คนอื่น
งัดเหตุผลอย่างอื่นมาแฉเพื่อความสนุกเพื่อความสะใจส่วนตัว

คุณสะใจที่เห็นผู้หญิงคนหนึ่งต้องออกมานั่งร้องไห้
สมมุติว่าวันนี้ ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้นั่งอยู่ตรงนี้
แต่ผู้หญิงคนนี้ทำร้ายตัวเองไป
ไม่ได้นั่งอยู่บนนี้แล้ว ไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้

ก็อยากฝากกรณีนี้เอาไว้ให้คิดนะคะ
ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะออกความคิดเห็น
แต่ทุกอย่างควรอยู่ในขอบเขต
ไม่ควรลุกล้ำกันจนเกินไป
แล้วก็ไม่ควรจะตัดสินใครว่าดีว่าเลว
นะคะก็ก็ขอบคุณพี่ๆนักข่าววันนี้มากเลยค่ะ
ที่มาให้น้องได้พูดความจริงตรงนี้นะคะ